สำหรับใครที่เดินทางไปสนามบินแล้วแล้วก็
อย่าได้ละสายตาออกจากสัมภาระของคุณเป็นเด็ดขาดนะคะ
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเจอแบบสาวดิวอริสราก็เป็นได้
สดร้อนเมื่อวันนี้เกือบโดนฉกกระเป๋าไปแล้ว
แต่ดีนะคะที่สามารถนำคืนกลับมาได้
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนเลยค่ะ

นั่นคือกระเป๋าของคุณดิวอริสรานะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนใกล้ชิดบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าจากการดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ใจจะหยิบกระเป๋าของสาวดิวออกไป

แต่ขาออกจากร้านกลับลากกระเป๋าออกไปด้วย
โดยภายหลังจากแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็พบว่ากระเป๋าถูกนำมาตั้งทิ้งไว้

แต่โชคดีค่ะไม่มีของศูนย์หาย
เพราะในกระเป๋าไม่มีทรัพย์สินมีค่า
มีเพียงเสื้อผ้าที่ดิวจะใส่ทำงานเท่านั้นค่ะ
ซึ่งก็สามารถตามหากระเป๋าได้จนเจอนะคะ

ขอบคุณพี่ตำรวจการท่า

ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการประสานงาน
หากระเป๋าจนคืนได้อย่างรวดเร็ว

ช่วยแชร์และเป็นหูเป็นตาให้เธอนะคะ

หลายคนก็เข้าไปชื่นชมเจ้าหน้าที่

เขาบอกว่าแล้วถ้าดิวไม่ใช่ดาราล่ะ

แต่ก็ไม่สามารถที่จะหากระเป๋า
หรือว่าทวงคืนกระเป๋าใบนั้นกลับมาได้เหมือน